แล้วก็เป็นเรื่องที่เราพาดหัวเอาไว้ท้ายเบรกเมื่อสักครู่นี้

เอามากระทุ้งกระทุ้งรถกระบะที่เขาขับรับให้พระไปบินทบาท
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรกันขึ้น
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังค่ะ
คนดูคลิปนี้แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะ
ทำอะไรไม่เกรงใจพระเลยทำบาปไม่กลัวพระเลย
คือพระเนี่ยท่านทำท่าว่าท่านจะลงจากรถแล้วนะคือ
ท่านจะช่วย ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ดีหรือท่านไม่อยู่ดี
แต่ท่านก็มีปลาของใส่ปลาของใส่คนมากระทำนะฮะ
ค่ะคือผู้โพสต์เนี่ยเขาก็บอกนะ
บอกว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเป็นนักเลงชอบมีปัญหากับเพื่อนบ้านแถวนั้น
แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่ามูลเหตุมาจากอะไร
แต่ผมเห็นผู้ชายคนนี้มานั่งรอรถที่มารับพระโดยถือเสียมาไว้
แล้วพอรถรับพระผ่านมาก็ใช้เสียมกระทุ้งเข้าที่รถ
ทั้งที่มีคนรอใส่บาทอยู่เป็นเหตุการณ์ป่าเถื่อน
ชุดสืบสวนสพเมืองอุบลราชธานีก็ตามหาตัวว่าผู้ชายเสื้อดำ
ที่ไปถือเสียมกระทุ้งเนี่ยคือใครนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คือนายโสพรเวทคงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนอีกฝ่ายนึงเนี่ยคือคนที่อยู่ในรถเนี่ย
คือนายสมรเวทคงอายุ ห้าสิบสี่ ปี เห็นนามสกุลเดียวกันถูกไหม
เขาเป็นพี่เป็นพี่น้องกัน
จากการสอบสวนค่ะพี่น้องคู่นี้เขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วนายโสพรที่เป็นคนน้องเนี่ยไม่พอใจ
ที่นายสมรคนพี่เนี่ยทำงานเป็นคนขับรถ
ให้กับวัดใหม่ประชาสรรค์ของหมู่บ้านใหม่ประชาสรรค์ที่อุบล
มาต่อว่าเมียของน้องเมื่อวันก่อน
คือพี่มาต่อว่าเมียน้องน้องก็เลยไม่พอใจ
แล้วเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะคะ
ขณะที่ทางฝากฝั่งของน้องคือนายโสพรถือเสียม
จะไปขุดตั้งใจที่แรกจะไปเอาไส้เดือนมาทำเป็นเหยื่อตกปลาไง
แล้วพอดีเลยพี่ชายคือนายสมรเนี่ยขับรถ
จะพาพระไปบินทบาทผ่านมาพอดีน้องก็เลยโบกมือเรียก
แล้วเดินดุ่มเข้าไปเลยค่ะเอาเสียมไปกระทุ้ง
บริเวณต้นแขนของพี่ชายเอาพี่ชายก็ใช้มือปัด
แล้วก็เอากำปั้นเนี่ยชกไปที่แก้มน้องแล้วก็มีการพูดต่อว่าด้วยนะ
คือน้องต่อว่าพี่ว่าจะมาสั่งสอนเมียผมทำไม
หลังจากนั้นค่ะทางด้านนายสมรพี่ชายก็เร่งเครื่อง
แล้วก็ขับหนีไปจนมีภาพนี้เอามาแชร์
ตำรวจก็ตามตัวมาให้ปากคำนะคะคนน้องนายโสพรเนี่ย
รับว่าเข้าใจผิดเรื่องที่พี่ชายมาต่อว่าเมียผม
ผมก็โกรธแทนเมียสิพอเห็นพี่ชายขับรถมาก็เลยเอาด้าม
เอาด้ามเสียมเอาด้ามเสียมมาตีแล้วก็มีการชกต่อยกัน
กระทุ้งกระทุ้งเข้าไปเลยนะฮะ คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของพี่น้องอะ
แล้วพอเอาภาพนี้มาแชร์มาเผยแพร่เนี่ยก็เลยโดนต่อว่าเยอะ
แต่ตัวเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยากให้ฟังเสียงคนน้องนายโสพร

เรื่องยังครับพี่ เรื่องว่าไอ้นี่ไปว่าให้เมียน้องน้องเลยเครียด
แต่ว่าเพิ่นพักกันลงคนไปเองต่อว่าผม
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เปรียบเทียบปรับคนน้องคือ
นายโสพรในฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ปรับไปร้อยหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็พากันเดิน
ออกจากสถานีตำรวจกลับบ้านไปโอ้โห
เป็นเพลงขึ้นเลย สองพี่น้อง ครับ อืม เดินไป ด้วยกัน อยู่ดี อ่า เลือดข้นกว่าน้ำ
คุยกันนิดหน่อยก็เข้าใจแล้วค่ะ